มีความเดือดเกิดขึ้นที่สนามบิน

คุณต้องบอกคุณผู้ชมให้แบบหลีรีโมทนิดนึงนะ

ค่ะ
ไม่ใช่ ค้าอย่างเดียว ไฟเลี้ยวมีทำไมไม่เปิด ฮะ แล้วโวยวาย รู้ว่าที่

เลี้ยวอย่างเดียว
ป๊าไม่ต้องป๊าอย่าป๊าป๊าไม่

มันเป็นเรื่องของไฟเลี้ยวนั่นแหละค่ะ
คือผู้หญิงถ่ายคลิปแล้วตะโกนด่าไปด้วย
ส่วนผู้ชายอีกคนนึงเขาก็เป็นสองสามีภรรยากัน
ก็ยืนด่าพี่แท็กซี่คนนี้เหมือนกัน
ในระหว่างที่พี่แท็กซี่ยกกระเป๋าของนักท่องเที่ยวขึ้นรถ
ท้ายรถแบบนี้และกำลังจะเดินขึ้นรถขับออกไป

หลายคนบอกว่าเห็นแล้วเจ็บคอแทนค่ะ

เรื่องราวเนี่ยนะคะเหมือนกับคนโพสต์เขาพูดลักษณะว่า
ซี่คันนี้จะเลี้ยวเข้าไปรับผู้โดยสาร
แล้วตัดหน้าเขาโดยไม่เปิดไฟเลี้ยวทำให้เขาต้องเบรกกระทันหัน
แล้วมันก็เลยออกมาในคลิปอย่างที่เห็น

กลายเป็นว่าทัวร์ไปลงที่สองสามีภรรยาคู่นี้ค่ะ

ก็เลยบอกว่าทำไมถึงไปด่าลุงแท็กซี่
ดังขนาดนั้นแล้วลุงเองก็ไม่ได้ตอบโต้ใด
คุณซายค่ะคนที่ถ่ายคลิปชี้แจงแบบนี้ว่า
วันที่เกิดเหตุเธอกับสามีจะไปติดต่อคลังสินค้าที่สนามบิน
รถเธออยู่เลนกลางแท็กซี่อยู่เลนขวาสุด
พอตรงจุดเกิดเหตุตรงนั้นแหละที่เป็นประเด็นประเด็นปัญหา

สามีเธอต้องเบรกกระทันหันบอกว่าหัวแทบทิ่มกันเลยทีเดียวในรถ

คุณซายเธอเล่าว่าแท็กซี่ตะโกนด่าเธอ
อันนี้แหละที่ทำให้คุณซายขึ้นแล้วโมโหแบบนี้

แต่พอเห็นเธอหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่าย
เธอเล่าว่าแท็กซี่กลายเป็นคนละคนเลย

ทั้งที่ก่อนหน้านี้เธอบอกว่ายังด่าเธออยู่เลย

ถ้าไม่รู้เหตุการณ์จริงก็อย่ามาด่า
จริงเราอยากฟังทางเสียงพี่แท็กซี่ด้วยเนาะ

ค่ะ คุณผู้ชม